ที่เป็นสายพญานาคก็ตามดิฉันมาต่อเลยเพราะเดี๋ยวจะพาไปลอดพญานาคเสริมสิริมงคลที่วัดบางจากจังหวัดนนทบุรี
หากได้ลอดพญานาควัดบางจากจะช่วยหนุนดวงชีวิตราบรื่นไม่ติดขัด
ข้างซ้ายพญานาคสีม่วงตระกูลกัณหาโคตมะ ข้างขวาพญานาคสีเขียวตระกูลเอราบถ
สองตระกูลบรรจบกันเงินทองไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ให้ไหว้กลางแจ้งหันหน้าออกสู่แม่น้ำ
จากนั้นลอดใต้ท้องพญานาควนให้ครบ สิบสอง ขด
คุณคะถ้าเกิดว่าลอดถ้ำไม่ไหวลอดแค่นี้ก็ได้ค่ะ
ลอดพญานาคตรงนี้เลยในวัดบางจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

นี่ค่ะในคลิปเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเขาลอดพญานาค
บอกว่าเป็นการหนุนดวงเสริมสิริมงคล
ซึ่งเขาเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงให้ชีวิตดีขึ้นร่ำรวยรุ่งเรื่อง
ที่นี่มีพญานาคสองสีเห็นไหมคะ

เคล็ดลับในการไหว้สักการะนะต้องไหว้กลางแจ้งแบบนี้
หันหน้าออกสู่แม่น้ำค่ะเพราะว่าแม่น้ำเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคถูกไหม
จากนั้นค่อยลอดใต้ท้องพญานาควนให้ครบทั้งสิบสอง

สิบสองช่อง คือตัวพญานาคเขาจะขดค่ะมีทั้งหมดสิบสองช่องนะคะ
ใครอยากจะเสริมดวงเรื่องการงานและความรักเนี่ยนะขอแนะนำอย่างนี้ว่า
บอกว่าให้ไปปล่อยปลาบริเวณตรงกลางระหว่างพญานาคคู่เห็นไหมพญานาคจะหันหน้าเข้าหากันนี่
จะมีตรงกลางอยู่นั่นแหละเขาบอกว่าตรงนี้ไปปล่อยปลาเลย ผมว่าเขาเหมือนทำเป็นท่าน้
และนอกจากนี้ที่วัดบางจากก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้บูชาอีกหลายจุด
ใช่แล้วค่ะใครที่เป็นสายมูนะหรือสายพญานาคนะคะ
แวะเวียนมาเที่ยวมาทำบุญลองมาลอดพญานาคตรงนี้ดูก็ได้เหมือนกันเนาะ

เคยไปวัดบางจากแต่ยังไม่ได้ไปตรงจุดนี้
ขากลับไปวัดบางจากแล้วผมจะต้องขับรถไปลอดท้องช้าง
มันจะมีจุดที่แบบให้ขับรถผ่านได้เลย
คือขับรถลอดท้องช้างไปเลยใช่ไหม
ก็ลอดพญานาคก่อนแล้วก็ขากลับก็ลอดท้องช้างไปด้วย
เออแต่อย่าขับรถลอดท้องพญานาคนั้นไปไม่ได้